มันเป็นฤดูการแห่งการคัดเลือกเกณฑ์ทหาร

โหจับใบแดงมาหนึ่งใบ
เห็นทีพี่ชายต้องกลับก้มกองก้มกอง

เรื่องของการแก้บนไม่ให้ติดทหารหรือเกณฑ์ทหารมันก็มี
อย่างที่นี่โอ้โหถ้าจับแล้วไม่ต้องไปเป็นทหาร
ต้องแก้บนแบบนี้
นี่ครับคุณผู้ชมกลุ่มชาวบ้านเข้ามารวมตัวกันที่วัดหลวงพ่อขาว
ในพื้นที่อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
คือเมื่อช่วงค่ำของวันที่สองเมษายนที่ผ่านมา
เขาทำพิธีแก้บนด้วยการแก้ร่าง

ริง ว้ายที่ไหนนะที่ไหน อ่างทอง เฮ้ยคุณจะไปแก้บนเหรอคะน้องใบตองคุณอยากไปขอพรหรือยังไง

แล้วแต่แต่เขาทำมาให้แล้วเนาะข่าว
ไม่ต้องไปน้องใบตองดูไปดูไปที่นี่เขาบอกว่าเปลือยไก่

ชาวบ้านเขาเรียกแบบนี้ว่างิ้วแก้ผ้า
ชาวบ้านเขาเล่าให้เราฟังแบบนี้ว่าช่วงที่มีการเกณฑ์ทหาร
จะมีผู้คนมาบนบานเยอะมาขอพรจากรูปปั้นหลวงพ่อขาว
นี่ดูนี่แหละขาวไหมล่ะ

ก็หวังไว้บนเอาไว้ว่าขอให้ได้ใบดำค่ะ
ถ้าใบแดงแล้วก็ กลับก้มกองก้มกอง ก็เข้ากรม
นี้ถ้าหากว่าสมหวังได้ใบดำแล้วแล้วก็ ต้องมาเล่นงิ้วแก้ผ้าตามที่บนบานเอาไว้

ปี อย่าบอกนะว่าป้าต้องไปเกณฑ์ทหาร

นั่นสิป้ามาบนให้หลานใช่ไหมอะ
ถูกต้องน้องใบตองคุณป้าวัยห้าสิบแกมาบนบานแทนหลานชาย
ว่าจะมาเล่นงิ้วแก้ผ้าสามรอบ
ตัวป้าเองนะส่วนตัวหลานหลานชายก็บนเอาไว้ไง
หลานขอเกทับเก้ารอบไปเลย
เอาจริงนะตอนแรกคิดว่าคุณป้ามาบนอย่างเดียว

แต่หลานก็มาบนด้วยใช่ไหม
ใช่ทั้งสองคนก็เลยต้องร่วมกันทำตามสัญญา
นี่แหละครับแต่ก่อนที่จะทำตามสัญญา

ขอปิดไฟนิดนึง ขอ ขอมืดๆหน่อย คุณคุณปิดไฟนะแต่เทียนสว่างไสวมากเลยอะ ดู ปิดไฟก่อน เอาเอาเอาผ่านอย่างนี้ ใช่
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวเปิดไฟปั๊บเนี่ย
เดี๋ยวลำบากทีมงานต้องมาเซ็นเซอร์อีก
ทั้งภาพเราตั้งใจถ่ายมากเลยคุณดูดิ
เขาก็ทำการแก้ผ้าจริง

จับเองก็เองแก้บนเอง
เขาต้องมีการเคาะด้วยนะเคาะปี๊บส่งเสียงดังกันแบบสนุกสนาน
ประมาณนั้นครับเอางี้เล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันเป็นข้อมูลเนาะ
หลวงพ่อขาวนะครับเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นสีขาวปางเลไลนะครับขนาดหน้ากว้างเนี่ย
หน้าตักกว้างหนึ่งเมตรสูงหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตร
ประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหารซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาก็มีความเชื่อว่า

ดิฉันจะไปบนที่นี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณคุณใจเย็นๆนะ คุณ
จะบนอะไร ถ้าดิฉันถูกรางวัลที่หนึ่ง ดิฉันจะให้คุณชนะ ไปแก้ผ้า แก้บนอะเฮ้ยรอบ เอา เอางี้นะ

แบ่งเท่าไหร่ ให้ผมไปแก้ผ้า ขนาดคุณได้เป็นล้าน หกร้อย

มันคุ้มดิฉันว่าคุ้ม

คุ้มเชื่อที่ เออเอาลองดูแล้วกัน

ถูกดิฉันอยากถูกทำไมคุณเป็นคนจิตใจไม่ดีอะโอ้โห

เดี๋ยวดิฉันไปจะจะบ่นพูดจริง